สวัสดีครับหมอไก่
เจอกับหมอไก่ในวันเสาร์แบบนี้นะคะ

วัตถุมงคลด้านนี้ด้านหน้านี้นะคะ

นะคะก็คือเจ้าพ่อเฮ่งเจียนั่นเองนะคะ

ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตา

เรื่องของวิธีเสริมดวงชะตา
ให้การงานเนี่ยมันปังปุริเย่ค่ะหมอไก่

การที่คนเราเนี่ยการงานจะก้าวหน้าได้

ใช่ต้องขยันถ้าไม่ขยันนี่ไม่ได้เลย
ขยันหมั่นเพียนต้องมีความเก่งนะคะ
แต่เคยได้ยินไหมคะว่าเก่งมันต้องบวกเห็งด้วย

เขาบอกว่าทุกคนที่ประสบที่เก่ง
ไม่ได้แปลว่าจะประสบความสำเร็จทุกคน
เพราะฉะนั้นมันต้องมูเตลูกันบ้าง
มีบ้างเล็กน้อยใช่เลยค่ะ
ในเรื่องแรกนะคะก็คือการจัดห่วงจุ้ยโต๊ะทำงาน

ใช่เลยค่ะในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน

มีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างหน้ามีอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย
สมมุติว่าเขามีเป็นพวกแบบว่าโต๊ะเก็บเงิน

โต๊ะนั่งพักเก็บงงเก็บเงินลิ้นชักอะไรอย่างนี้
โต๊ะที่เขาทำงานก็ถือว่าเป็นโต๊ะทำงานเช่นเดียวกัน ครับ
อย่างแรกเลยนะคะที่ควรจะคำนึงถึงนะคะ
ก็คือในเรื่องของความสะอาด

ตัวเรา พลังชี่ อ่าพลังชี่ในทางฮวงจุ้ยก็คือหมายถึงว่าแบบโชคลาภอะเข้ามาไม่ถึงตัว เรา นะคะก็คือหมายถึงว่าเหมือนมีโอกาสอยู่ตรงหน้าแล้วเราคว้ามาไว้ไม่ได้ พลังอะไรนะฮะ พลังชี่ พลังชี่ ค่ะอ๋ อค่ะ
คือมันลกมันหาทางเข้าไม่ได้
นะฮะ ช่วยแล้วมันจะไม่ทำให้อะไรมันดีขึ้น
ถูกนะคะเรื่องของการจัดความสะอาดของโต๊ะนี่สำคัญ
สำคัญมากเลยนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบของเยอะไม่มีปัญหา
แต่ก็ควรที่จะจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เยอะได้แต่ต้องจัดให้เป็นระเบียบ

นอกจากเรื่องของการจัดโต๊ะห่วงจุ้ยอะไรเนี่ย
แล้วยังไงคะบนโต๊ะมันควรจะมีอะไรวาง
หรือว่าควรจะไม่มีอะไรยังไงบ้างหมอไก่นะคะ
เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เห็นหลายคนเนี่ยชอบวางพระวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนโต๊ะทำงาน
แต่ว่าต้องถามจุดประสงค์ก่อนนะคะว่า

ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างบางคนเป็นข้าราชการ
ต้องการให้แบบได้อัพเลเวลนะคะ

ใช่ค่ะเป็นพระเป็นเกจิเป็นหลวงพ่ออะไรก็ได้นะคะ

โอเคแล้วถ้าเน้นเรื่องของทรัพย์เรื่องของเงินล่ะฮะ
นะคะถ้าสมมุติว่าใครที่ทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ

จะเอาเงินอย่างเดียว นะคะให้วางเป็นเทพ ค่ะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่าวางเป็นพระนะคะ

ความลับเลยก็คือเวลาที่คุณเนี่ยวางพระเนี่ยพระเนี่ยจะไม่เอาลาบ

ใช่ค่ะก็คือต้องวางเป็นเทพแทนนะคะ

ถ้าอยากได้ทั้งก้าวหน้าและทรัพย์สินก็คือวางทั้งพระทั้งเทพได้ไหมคะ
เออจริงๆอะควรวางอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราต้องการ

ต้องเลือกนะเอาเรื่องทรัพย์ก่อนดิฉัน
นะ คุณอย่ามารักพี่เสียดายน้องน้องใบตอง เป็นต้น
ดิฉันเป็นคนโลภนิดนึง ก็เลยอยากวางทั้งพระทั้งเทพแต่ว่าเลือกก่อนก็แล้วกันนะคะ
แล้วอย่างนี้มีข้อห้ามไหมว่ารูปหรืออะไรต่างที่ห้ามเอาไว้บนโต๊ะ
อ่านะคะเป็นพวกรูปที่ดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย

กลัวมาก วางไม่ได้เลยนะใครมีรูปเขาอยู่บนโต๊ะคว่ำเลยค่ะ

ทำไมผมดูน่ากลัวขนาดนั้นครับน้องใบตอง

แล้วเป็นรูปอะไรล่ะครับที่ที่เราต้องดูเป็นพิเศษ
อ่านะคะที่ควรหลีกเลี่ยงนี่ก็คืออะไรที่แบบดูน่ากลัวหรือว่าดูรุนแรงนะคะ
เช่นพวกรูปเสือ พวกเสือพวกสิงอะไรพวกนี้ นะคะอ่าเสือ เสือสิงห์
บางคนที่บอกว่าเกิดปีขานเนี่ยจะวางจริงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะว่าพวกแบบว่าสัตว์ที่แบบว่าดูรุนแรงหรือว่าดูดุร้ายเนี่ย
เขาเรียกว่าก่อนที่เขาจะไปคาบโชคลาภมาให้เราเขาจะคาบเราไปรับประทานก่อน

งั้นวางเป็นรูปแมวรูปสุนัขตัวเล็กอะไรอย่างนี้ละกันเนอะ

ได้ถ้าเกิดจะเป็นรูปสุนัขที่บ้านอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหม
แต่ว่ารูปเสือหรือสิงหรือที่เป็นแบบรูปปั้นอะไรต่างนี้ไม่ควร

แล้วอย่างนี้เรื่องของทิศทางในการวางโต๊ะทำงานนี่มันเกี่ยวไหมคะหมอไก่
เรื่องของทิศเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก

ใช่เลยค่ะทิศที่ดีมากเลยนะคะก็คือทิศใต้และทิศตะวันตกนะคะ
เขาเรียกว่าถ้าสมมุติว่าใครที่หันหลังต้องดูหันหลังไม่ใช่หันหน้านะคะ
เอาหลังนะเอาด้านหลังเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องด้านหลังเราเนี่ยพิงไปทางทิศใต้หรือว่าทิศตะวันตกเนี่ยเขาเรียกว่าดีเกือบจะถาวรเลย
ก็คือถ้าหลังไปใต้หน้าก็ไปเหนือ
ใช่แบบนั้นเลยนะคะเรียกได้ว่าดีไปยี่สิบเจ็ดปี

จริงเหรอคะ อัน นี้เรื่องทิศสำคัญมากเลยนะใช่ ค่ะได้
หมอไก่หมอไก่ผมขอพูดนิดเดียวแล้วกันเพราะบางทีโต๊ะทำงานเราเลือกไม่ได้
เกิดเราหันหลังมันยังไงมัน ก็ไม่ตรงกับทิศใต้อะ มันผิดทิศอะค่ะ

ก็อย่างเคล็ดลับที่เราบอกกันไปนะคะ

หรือว่าการจัดโต๊ะให้เป็นระเบียบอันนี้ก็ถือว่าสำคัญ

อย่างอื่นก็ทดแทนกันได้ ก็ทดแทนกันไปทำที่เท่าทำได้แล้วกัน
ถูกต้องแล้วนะคะมาเรื่องของการเสริมบุญเรื่องของการงานกันหน่อย
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเวลาไปทำบุญเราจะทำยังไงให้หน้าที่การงานของเราปัง
นะคะในเรื่องของการทำบุญเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะที่หลายๆคนเนี่ยควรที่จะทำนะคะ ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
อย่างที่หลายครั้งดิฉันก็เคยพูดว่าการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
ก็คือเสริมดวงในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ

ในเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึง
เวลาที่เติมเนี่ยเราอย่าแบบเวลาเราเติมเราต้องใส่ให้หมดใช่ไหม

เหลือนิดนึงนะคะเพราะว่าจะได้เหลือกินเหลือใช้

งั้นเวลาเราเทจากขวดเราควรจะต้องเหลือจากในขวด
แล้วถ้าเราอยากเหลือเยอะเราเทนิดเดียวได้ไหมคะ

แต่อย่าไปเทหมดเหลือในในขวดที่เราซื้อมา

อันนี้เป็นเคล็ดเฉยที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะ
แล้วนอกจากการไปเติมน้ำมันตะเกียง
หรือว่าถวายอะไรที่เกี่ยวกับหลอดไฟแสงสว่างอะไรแล้ว
มันยังมีการทำบุญด้วยแสงสว่างทางการศึกษา

ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ต้องการให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกความรู้
การศึกษานะคะเช่นในเรื่องของการแชร์ความรู้ก็ยังได้เลย
การสอนคนอื่นก็ถือว่าเป็นวิทยาธารที่ดี

เราควรจะไหว้พระยังไงช่วงไหนคะหมอไก่ อ่านะคะ

ควรที่จะหาโอกาสไปไหว้พระประจำวันเกิดสักครั้งหนึ่งนะคะ
เพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวเราโดยเฉพาะ

ให้นำทองคำเปลวไปปิดบริเวณใบหน้า
ก็คือพระพักตร์ของพระนะคะ
จะเสริมในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีเลย
อ๋อติดตรงข้างหน้าเลยนะ

ไม่ต้องเน้นโฟกัสไปที่หน้าผาก

ตรงไหนสะดวกก็ตรงนั้นแหละค่ะ
แล้วเขาว่ากันว่ามีราศีที่ควรไปทำบุญด่วนในช่วงนี้

เพราะว่าสี่ราศีที่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาดีมากเลยนะคะ

จะมีสี่ราศีนะคะก็คือมีชาวราศีกุมนะคะ
ชาวราศีสิงห์ เมถุนแล้วก็ เมษ สิง เฮ้ย

ราศีกุมราศีสิงศ์ราศีเมทุนและราศีเมษ

จะส่งผลให้เรื่องของการงานดีขึ้น

ทำทุกราศีว่ากันแบบนี้นะคะ

ในการทำยังไงให้การงานของเราปังไปแล้ว
และวันนี้นะคะก็มีหนึ่งท่านผู้โชคดี
ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ด้วยนะคะ
และสำหรับผู้โชคดีของเราในวันนี้ได้แก่

คุณนพทัชรินนะคะเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานสุขภาพและก็โชคลาภค่ะ ครับ
ในเรื่องแรกก่อนเลยนะคะก็คือในเรื่องของการงานนะคะ
การงานของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าดีแบบมาก

เขาเรียกว่าความสำเร็จมาเยือนแล้วในชีวิตของเขา
โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีแรกถ้าจะทำอะไรในช่วงครึ่งปีแรก
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมาก ค่ะ

ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาดีนะคะมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก

เพราะฉะนั้นควรไป ตรวจสุขภาพกันก่อน

ในเรื่องของโชคลาภนะคะบอกได้เลยว่ามีโอกาสได้โชคลาภแบบจัดเต็ม
แต่ว่าเป็นโชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ
ไม่ใช่แบบโชคลาภที่มาแบบฟุก
ในเรื่องของการเงินถือว่าดีมาก

ยินดีด้วยนะแล้วนอกจากนี้ยังเป็นผู้โชคดี
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าให้หมอไก่แนะนำหน่อยว่าคุณนพทัศน์ได้ไปแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้าง นะคะ

ชิ้นแรกจะเป็นพระผงนะคะไต่เซียหุกโจ
และอีกชิ้นหนึ่งก็คือจะเป็นยันพกพา
อย่างยันพกพาเนี่ยเวลาแบบบางทีอาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากจะแขวนผ้า

ก็คือใช้เป็นยันพกพานะคะใส่ในกระเป๋าสตางค์

แล้วก็อันนี้คุณนพทัศน์เป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลไปนะคะ
ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชม
ถ้าเห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นปั๊บเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิด

พรุ่งนี้มีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันจ๊ะ
อ่านะคะเดี๋ยวเราจะมาเช็คดวงกันนะคะ
สี่ราศีที่ดวงขึ้นนะคะหลังจากที่ดาวพระราชบดีย้ายราศีค่ะ

ขอบคุณหมอไก่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณหมอไก่ค่ะ